ค่ำเนี่ยแม่ลูกคู่นึงยืนอยู่หน้าบ้านเข้าบ้านไม่ได้ ต้องขอความช่วยเหลือไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะเพราะว่าถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยเอากาวมาหยอดกุญแจที่บ้าน เข้าบ้านไม่ได้เลย คือไอ้แก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ย บค่ะ อืม อกว่าแม่เนี่ย คนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ยอมใช้ใช้หนี้เงินกู้ไม่จ่ายดอก อ่าถ้าไม่จ่าย
เนี่ยก็ไม่ต้องเข้าบ้านนี่คือการสั่งสอนแต่คำถามก็คือว่าโอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอแล้วเขาจะเข้าบ้านเขาจะไปทำมาหากินอะไรยังไงค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้มานะตำรวจก็เก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้เป็นการกระทำที่เกินกว่าเหตุของทางแก๊งทวงหนี้ดอกโหดนะฮะนี่ครับแก๊งเงินกู้นอกระบบ๑๘

คาดว่าหลังจากนั้นเนี่ย คงจะเอากาวเนี่ยหยอดที่กุญแจบ้าน
นี่ครับ ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
เขาก็เลยต้องขอความช่วยเหลือนะมีภาพของแม่กับลูกเมื่อคืนนี้ไหม
ที่เขายืนกันอยู่หน้าบ้านอะ แล้วเขาเข้าบ้านไม่ได้นะฮะ
นี่เห็นไหมฮะนี่ตรงนี้ เขาส่งภาพนี้ไปที่เพจ
สายใหม่ต้องรอดเพื่อขอความช่วยเหลือ ลูกตัวนิดเดียว
เห็นไหมฮะกลับมาถึงบ้านกุญแจถูกหยอดกาวเข้าบ้านไม่ได้
เห็นไหม นี่ฮะ คุณจิราพรนะฮะอายุสี่สิบสามปีเธอเป็นแม่ค้าที่ตลาดนัด ค่ะ
ก็ ขอความช่วยเหลือผ่านเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วเขาก็ประสานไปยังตำรวจสอนอสายใหม่ด้วย
เมื่อคืนนี้ต้องมาตัดกุญแจช่วยกัน
แก๊งเงินกู้ เอากาวเนี่ยหยอดรูกุญแจบ้านเอาไว้เข้าบ้านไม่ได้นะฮะ
เพราะไม่ยอมจ่ายดอกไม่ยอมส่งดอก
แต่เธอบอกว่าจะให้ทำยังไงเธอติดโควิด หยุดขายของไปสิบวัน
นี่เพิ่งหายเพิ่งได้ออกไปขายของไม่มีเงินจ่ายจริง
คือถ้าหนีหนี้ว่าไปอย่างแต่นี่เธอโอ้โห
แล้วทำอย่างนี้เกิดเขาเข้าบ้านไม่ได้เขาไปทำมาหากินไม่ได้
เขาก็ไม่มีเงินมาจ่ายดอกจ่ายหนี้อยู่ดีนี่เขาต้องมาช่วยกันตัดกุญแจนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะโอ้โหเห็นแล้วมันสลดเหลือเกิน
ใจคอจะไม่ให้เข้าไปหลับไปนอนกันเลยเหรอ
นี่ลูกสาวฮะช่วยแม่ขนของเข้าบ้านหลังจากตัดกุญแจให้
คุณเอกพบเหลืองประเสริฐ กับเพจสายใหม่ต้องรอดมาช่วยกันนะครับ
นี่เป็นภาพเมื่อคืนนะฮะ
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปโรงพักนะนี่คุณเอกพบก็บอกกับคุณแม่ไว้
และช่วงสายสายวันนี้ครับ
ทางเพจสายใหม่ต้องรอดก็พา คุณจิราพรเนี่ย ไปพบตำรวจสอนอสายไหม

แจ้งความหลังจากถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบเรียกดอกโหดเนี่ย
ดอกร้อยละหกสิบนะ เอากาวมาหยอดรูกุญแจบ้านไม่ให้เข้าบ้าน
อ้างว่าเป็นการสั่งสอนที่ไม่จ่ายดอกที่ไม่จ่ายหนี้
ทั้งที่ความจริงแล้วเธอติดโควิดอยู่สิบวันทำมาค้าขายไม่ได้เลย
ไม่มีเงินส่งไม่มีเงินจ่ายดอก
คุณเอกพบบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยได้รับการประสานมาขอความช่วยเหลือนะฮะ
จากแม่ค้าในตลาดนัดในพื้นที่สายใหม่
ว่าถูกแก๊งเงินกู้นอกระบบ
หอดกาวใส่รูกุญแจบ้านเข้าบ้านไม่ได้
ก็เลยมาดูฮะมาเห็นก็โอ้โห
สภาพแบบน่าสงสารเลย

นั่งรอความช่วยเหลืออยู่หน้าบ้านสภาพน่าเวทนา

ทางแม่ของเด็กนะที่เป็นแม่ค้าที่ตลาดนัดบอกว่า
กลับจากขายของที่ตลาดนัด
มาถึงเข้าบ้านไม่ได้กุญแจไขไม่ได้
แล้วมีป้ายติดข้อความอยู่บอกเอาเงินกูคืนมาลงชื่อโจ๊ก
ก็เลยรู้ว่านี่คือแก๊งเงินกู้นอกระบบนะที่มากันแกล้งแน่นอน
เพราะเธอไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยให้
ทีมงานก็เลยใช้เครื่องเนี่ยตัดกุญแจเพื่อพาเข้าบ้านไปก่อน

ถึงสักตีสามกว่าเนี่ยตอนแรกก็จะมาแจ้งความขับลูกพาลูกมาที่นี่นะ
เพื่อจะให้ลูกเนี่ยได้นอนบนโรงพักเพราะยุงกัดลูกที่บ้าน
ปรากฏมาถึงนี่ไม่กล้าแจ้งอีกเพราะกลัวเซลล์มันจะมามาตามฆ่า
เพราะรู้มาแจ้งความก็กลับไปที่บ้านสุดท้ายลูกก็มาแนะนำว่าให้แม่เนี่ย
ติดต่อมาที่เพจสายใหม่ต้องรอดได้ไหมเพราะจะได้มาช่วยเขา
คืออย่างนี้นะครับผมเรียนทุกคนจริงว่าการเป็นหนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้หนี้อยู่แล้วนะครับ
ลูกหนี้ทุกคนเป็นหนี้ต้องใช้หนี้แต่ถ้าเจ้าหนี้มีพฤติกรรมข่มขู่คุกคามกระทำผิดกฎหมาย
ก็ต้องดำเนินคดีเช่นกันนะครับ
ส่วนคุณจิราพรนะครับบอกว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่าน
ดอกเบี้ยเนี่ยร้อยละหกสิบแต่เธอบอกเธอไม่ไหวแล้วเธอจำเป็นต้องกู้เลยกู้มา
หมื่นแต่โดนหักไปเลยนะโดนหักไปเลยนะได้จริงแค่หมื่นหกและทุก
วันเนี่ยต้องจ่ายดอกแบบดอกลอยอีกวันละสี่ร้อยบาท แล้วถ้ามีเงินต้นก็
ค่อยเอาเงินต้นเนี่ยมาคืนมาหักอีกทีนึงเท่ากับว่าที่แน่เนี่ยต้อง
จ่ายสี่ร้อยคือดอกจ่ายไปเรื่อยจนกว่าเงินต้นเนี่ยจะหักหมด แต่ถูกหัก
ไปแล้วจากสองหมื่นได้แค่หมื่นหกด้วยนะเธอก็กัดฟันขายของตลาดนัดหา
อยู่สิบกว่าวันแน่นอนว่าไม่มีรายได้เธอบอกเธอเป็นแม่ค้าขาย
ของที่ตลาดนัดน่ะหาเช้ากินค่ำเงินนี่วันต่อวัน ก็ไม่มีเงินไป
จ่ายดอกเบี้ยรายวันแต่ทางเจ้าหนี้เนี่ยเขาไม่ยอม ทวงมาทุกวันผ่าน
ทางไลน์บอกให้เอาดอกมาจ่ายให้เอาดอกมาจ่ายวันละสี่ร้อย ถึงขั้น
ขู่ว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยจะเผาบ้าน ขู่จะทำร้ายร่างกายก็มี นะส่งลูก
น้องมาเขย่าประตูรั้วบ้านก็มี มากดออดป่วนหน้าบ้านก็มี มาปา
ก้อนหินใส่บ้านก็มี และล่าสุดคือเมื่อวานนี้ มาหยอดกาวใส่รู
กุญแจบ้านไม่ให้เข้าบ้าน นี่ฮะเธอบอกเธอเคยกู้นอกระบบมา
เจ้านะ เจ้าแรกแปดพันเจ้าสองหมื่นนึงจนส่งไม่ไหวต้องขอเขาขอจ่าย
ละร้อยได้ไหมเจ้าหนี้เขาก็ยอมนะแต่เจ้านี้เนี่ยไม่ยอม
เธอเนี่ยไม่ได้อยากเป็นหนี้ใครนะมันจำเป็นจริงต้องกู้เพราะ
ค่าใช้จ่ายหลายอย่างต้องหาเงินใช้หนี้ด้วยหาเงินเป็นต้น
ทุนไปซื้อของมาขายที่ตลาดนัดด้วยมีพี่สาวที่ป่วยอีกนี่มี
ลูกที่ต้องดูแลอีกลูกเล็กทุกวันนี้ไม่กล้าอยู่บ้านแล้ว
กลัวเจ้าหนี้เหลือเกินต้องพาลูกเดินตากฝนไปอาศัย
อยู่ตามป้ายรถเมย์ก็มีบางวันกลัวกลับมาจะเจอเจ้าหนี้
แต่หนูไม่มีค่าบ้านไม่มีอะไรเลย ถ้าหนูไม่กู้แล้วหนูจะมีบ้านอยู่เหรอหนูต้องเช่าบ้าน

ต้องรอดแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
หนูกลัวทำร้ายลูกหนูกลัวทุกอย่าง
เธอก็มีหลักฐานแชทไลน์ที่แก๊งทวงหนี้
แก๊งเงินกู้แก๊งนี้ส่งมาทวงหนี้กับเธอนะ
ที่ข่มขู่ต่างนานานี่เห็นไหมฮะ
บอก โอนเงินยังครับ พูดแล้วทำให้ได้อย่างที่ปากพูดหน่อย
ระวังตัวไว้นะพี่เอาเงินเข้าเขาไปเนี่ย

โอ้โหแล้วดูสิคะหลังจากนั้นโอนเงินหรือยังครับ
โอนเงินยังครับโอนเงินยังครับโอนเงินยังครับ

เธอก็ตอบไปนะเนี่ยบอกไม่เคยคิดจะหนี
อะไรประมาณอย่างนี้เนี่ยแต่โทรศัพท์เสียแล้วก็ติดโควิดด้วย
แล้วสิ่งที่เราทำมันเกินไปไหมควรคนเราควรฟังเหตุผลกันบ้าง
โทรศัพท์ส่งซ่อมติดโควิดเลยติดต่อไม่ได้
ทำเกินไปไหมสงสารเด็กบ้างจะกินจะนอนยังไง
เวลาหาจ่าย อะไรพวกนี้เห็นไหมเธอบอกทวงมาถี่ยิบเลยนะฮะ
บอกว่าสองแม่ลูกเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาอยู่สองเดือน
ก็มีทำกับข้าวขายทางออนไลน์ก็มีมีรายเดอร์เนี่ยมารับอาหารไปส่งลูกค้า
ก็มีช่วงหลังมีแก๊งทวงหนี้เนี่ยมาบ่อยมาก
ตอนนี้ตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่านดูตอนแรกแล้วนะครับ
เห็นผู้ชายสองคนเนี่ย ขับรถมาที่หน้าบ้านป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่
แล้วก็ติดป้ายเอาไว้ แล้วก็เอากาวหยอดกุญแจเลย
คือเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้นั่นแหละอันนี้ถูกต้อง
ไม่มีใครปฏิเสธเรื่องนี้ แต่การทวงแบบโหดๆอะ
เพราะว่าดอกของคุณมันโหดอยู่แล้วไงใช่ไหมพอคุณ
พอลูกหนี้คุณไม่มีคืนโอ้โหคุณทวงโหดมันก็
เขาก็ไม่ได้โงหัว
เขาจะเอาเรี่ยวแรงที่ไหนไปหาเงินมาใช้ หนี้ให้คุณ มันขายไม่ได้ใช่ไหมครับ
เอาอย่างอย่างสองหมื่นเนี่ย

คือความจริงวันไหนที่เขาแบบพึ่งไม่ไหวแล้วเนี่ย

จะผ่อนอะไรยังไงให้เขาได้ลืมตาอ้าปากบ้างก็ยังดี

กว่าจะใช้หนี้กันครบดอกเบี้ยมันเยอะเกินไป